ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทย
อย่างแรกเลยที่ทุกคนติดตามทุกวันในช่วงเที่ยง
ก็คือตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม
เมื่อวานี้เรายังคงยิ้มได้เหมือนเดิม
ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะมีทั้งหมดเป็นรายใหม่นะคะ
รายและยิ้มที่สองที่มันทำให้กว้างขึ้น
ก็คือรอยยิ้มจากผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
จำนวนเยอะมากค่ะเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายด้วยกัน
ส่วนเรื่องอื่นเรายังคงต้องติดตามเพราะว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ
มีความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
โดยเฉพาะการใช้ยาฟาวิพิราเวีย
ซึ่งเป็นตัวยาที่ สามารถรักษาได้สูงสุดเลยตอนนี้
ทั่วโลกที่เขาใช้กันเนี่ยนะคะก็คือยาตัวนี้
คุณหมอท่านนี้นะคะก็คือนายแพทย์ชัยวัฒน์เตชะภัยทูลค่ะ
เป็นผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนนักรบเสื้อขาว
สู้ภัยโควิด สิบเก้า กรรมการแพทยสมาคม
ระบุว่าตอนนี้ทางแพทยสมาคมเป็นห่วงหลายอย่างแหละ
เรื่องแรกเลยก็คือกำลังใจของทีมแพทย์ทีมพยาบาล
ตอนนี้ทำและพยายามสนับสนุนให้กำลังใจ
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือห่วงห่วงเรื่องอะไร
ห่วงอาวุธที่จะใช้ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ก็คือยาฟาวิพิราเวีย
กลัวจะไม่พออธิบายให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ก่อนนะคะ
กลุ่มผู้ป่วยเขาแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเกือบจะไม่มีอาการเลย
กลุ่มที่สองมีอาการเพิ่มขึ้นและเชื้อลงปอดแล้ว
และกลุ่มที่สามคืออาการหนักมากต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
กลุ่มที่จะเริ่มใช้ยาฟลาวิพิราเวียคือกลุ่มที่สองก็คือเริ่มมีเชื้อลงปอดแล้ว
ทีนี้สิ่งที่คุณหมอเป็นห่วงก็คืออยากจะให้ผู้ป่วยทุกคนได้รับยาตัวนี้
เพราะถ้าได้รับยาตัวนี้แล้วหายกลับบ้านได้ทุกคน
พอหายกลับบ้านได้ทุกคนก็เป็นการลดภาระ
ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลและสถานพยาบาลต่าง
คุณหมอชัยวัดก็เลยแนะนำทางรัฐบาลแบบนี้นะคะ
บอกว่ายาฟราวิพิราเวียตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
และเป็นผู้ผลิตตอนนี้จีนรับลิขสิทธิ์มาผลิต
เพราะฉะนั้นบนโลกใบนี้สามารถผลิตได้แค่สองประเทศ
คือญี่ปุ่นกับจีนถ้าเราอยากได้ยาแบบนี้เยอะ
รัฐบาล คือคุณหมอพูดแบบนี้นะรัฐบาลเอาอย่างนี้ไหม
ขอนำเข้าวัตถุดิบการผลิตยาตัวนี้
เพื่อที่จะทำให้ชาไทยได้ยาตัวนี้ใช้ภายในประเทศ
และมีจำนวนมากขึ้นเพียงพอกับผู้ป่วย

ก็คือเรื่องของยานะครับ
เรามีหมอกี่คนก็ตามถ้าเราไม่มีอาวุธให้เขา
ก็คือยาที่ดีที่เหมาะสมอย่างที่ท่านอาจารย์อมรได้บอกนะครับ
ปัญหาตอนนี้ก็คือยาไม่พอ
แต่อันนี้แน่นอนยาตัวนี้ไม่พอ
มันเลยเป็นที่มาของการที่ว่าต้องเป็นเยอะถึงได้ยา
นี่แหละค่ะประโยคสุดท้ายที่คุณหมอพูด
ต้องเป็นเยอะถึงจะได้ยา

คุณหมอก็เลยนำข้อเสนอนี้สู่ทางรัฐบาล
ก็รอศูนย์สบคพิจารณาต่อไปนะคะ

ส่วนสถานการณ์ตัวเลขมาดูสรุปกันหน่อย

ผู้ป่วยใหม่โควิดสิบเก้ามีทั้งหมดสามสิบสี่รายค่ะ
แต่มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้วเพิ่มขึ้นนะคะ
รายหลายวันตัวเลขเป็นแบบนี้นะคะ
ก็คือคนที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
มีจำนวนมากกว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่
แต่ว่าก็มีผู้เสียชีวิตค่ะเมื่อวานนี้หนึ่งรายด้วยกัน
ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยตอนนี้นะคะ
รายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ราย

รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย
และเสียชีวิตสะสมในประเทศไทยตอนนี้ สี่สิบเอ็ด ศพค่ะ
ในช่วงของการแถลงของศูนย์สบค.
นอกจากจะแถลงเรื่องของตัวเลขแล้วเนี่ยนะคะ
โศกสบคนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ระบุว่าการเพิ่มขึ้นของจำนวนคนที่รักษาหายแล้ว
มันเพิ่มขึ้นทุกวันและเพิ่มขึ้นจำนวนมากด้วยเนี่ยนะคะ
ทำให้ปัญหาเรื่องจำนวนเตียงมีทิศทางที่ดีขึ้น
ทางที่ดีขึ้นก็คือเตียงมันว่างขึ้น
แต่ทุกคนยังต้องช่วยกันรักษาสถานการณ์แบบนี้ต่อไปนะ

ยืนยันด้วยว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยเป็นตัวเลขจริงน้อยแต่จริงนะ

ได้กำลังสำคัญจากมหาวิทยาลัยมหิดลกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
โรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งก็มีนักศึกษาแพทย์ต่าง
มาช่วยตรวจด้วยมาช่วยทำงานด้วย
การทำงานเลยมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น
การตรวจสอบผลทำได้อย่างรวดเร็ว
กระจายการตรวจได้มากกว่าเอาโดยรวมตอนนี้เนี่ยนะคะ
จากการระบาดทั้งหมด สาม เดือนในประเทศไทย
ตรวจได้มากกว่าหนึ่งแสนคน
เจอเร็วตรวจเร็วรู้ผลเร็วรักษาเร็วค่ะ
อันนี้เป็นสถานการณ์เรื่องของโรคระบาดโควิดนะครับคุณผู้ชม